ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

บ่มีอ้ายมาคอยเดินร่วมทาง
เปลี่ยนไปนอกใจนาง

ดวงนี้ขาดเธอ

เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท

ตลอดนะครับว่าเป็นอย่างไร

ถอดใจ ตัดเรื่องดน

ว่าจะเป็นอย่างไร

ตีขาฉาดนะคะ

ตรีว่า มันไป

นี้มาทำเพื่อพ่ออันเป็น

มูลค่า แปดหมื่นบาท
แก้วตาร้อง

ผิดครับ

ค่าแปดหมื่นบาท น้องแก้ว
ตาร้อง
แก้วตา ร้อง

ที่บอกใจยังไง
ที่บอกใจยังไง

บ่เป็นหยัง บ่ต้อง
บ่เป็นหยัง หนูเฮ็ด

ผิดครับ

การไล่ตามเนื้อนะคุณป่าถือว่า ถือว่า
ก็พยายามแล้วมีสติแล้ว
ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับการร้องเพลง
เพราะว่าการร้องเพลงนี้บางทีเราใช้ประสาทใช้สมองในส่วนของความจำ
แต่บางทีมันมันลื้อออกมาไม่ทันมันก็อาจจะไล่ไม่ทันนะครับ
เป็นเพลงของหญิงลีศรีจุมพล แทงข้างหลัง
ก็ตามกติกาของเรา ก็ร้องผิดในเพลงที่ห้านะครับ
ก็รับเงิน สะสมมาในเพลงที่สี่ หกหมื่นหักออกครึ่งหนึ่ง
วันนี้แก้วตารับไปจากรายการของเรานะครับ

หมื่นบาทเท่ากับว่าครึ่งหนึ่ง ของเงินที่ตั้งเป้าเอาไว้
ตอนมาออกรายการนะครับต้องการหกหมื่นบาท

คือเป๊กจะอยากจะพูดอย่างนี้ว่า
สำหรับแก้วตานะคะในเคสนี้เนี่ย
คือคุณผู้ชมจะเห็นเลย
เห็นความสู้สู้อย่างสุดตัวของเขา
ต้องชื่นชมในความมีสติของเขา
ถึงเพลงจะไปแล้วแล้วมันเกิดสับสนแต่ก็ยังไม่ย่อท้อ
นี่คือความมุ่งมั่นและความไม่ย่อท้อที่ควรเอาเป็นตัวอย่างค่ะ
เอาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้
เขาทำนะตอนร้องเพลงเนี่ยแก้วตา
เหมือนการดำเนินชีวิตของเขาเลยค่ะคุณผู้ชมสังเกตไหม
ชีวิตของแก้วตาเองก็ไม่เคยย่อท้อเลยค่ะ

ก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีวันหยุด
แก้วตาพี่เป๊กรู้นะว่าแก้วตาเสียใจที่ทำไม่ได้
แต่หนูต้องนึกลูก ว่าตอนที่หนูมานะ เราไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร
แม้แต่บาทเดียว มากันเปล่า
แก้วตาคะมาถึงสถานการณ์ตรงนี้แล้วแก้วตาอยากจะบอกอะไร กับคุณพ่อ
เป็นคนให้กำลังใจเพื่อนให้แนวคิดเพื่อน
แต่ตอนนี้ใจเรามันดำดิ่งไปนิดนึง
แต่พี่เป๊กมั่นใจว่าอย่างแก้วตา
เดี๋ยวก็คิดได้ว่ามันคืออะไรโจทย์ตรงนี้ของชีวิต
หนูอยากจะบอกคนที่เขาแย่กว่าหนู
หรือว่าแย่น้อยกว่าหนูนิดหน่อย
อยากบอกเขาว่า ทุกปัญหามันมีทางออก
ทุกประตูมันต้องมีกรให้เราได้เปิดออกไปแน่นอน
เพียงแค่เราต้องหาประตูนั้นให้เจอ
และเปิดกรออกไปสู่โลกภายนอก
สู่อนาคตของเราที่ยังรอเราอยู่ค่ะ
หนูก็คิดว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว

เรายังมีเพื่อนอยู่ข้าง

พ่อเป็นทุกๆอย่างสำหรับเรา
ตอนนั้นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเพื่อนพี่น้องเป็นให้หนูได้หมดเลย

เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ด้วยกันให้ได้นะสองคน
ให้ลูกสู้นะพ่อจะ สู้เป็นเพื่อนกับหนู
เราต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้
วันนี้นะครับทางรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
แก้วตาวันนี้เรียกว่าเป็นนักสู้ชีวิตที่ได้มาโชว์ความสู้ชีวิต
ก็กลับมาติดตามนะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนพิเศษเนี่ยนะครับ
นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับคุณผู้ชม
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ช่องดีๆแบบนี้นะครับ
มีช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นครับ
จบรายการของเราค่ะรายการต่อไปค่ะ
นี่ก็สู้กันสุดพลังเลยเหมือนกันค่ะ
เกมต่อชีวิตกับพี่เอชายามิชัยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าตอบได้ถูกหมดหนึ่งล้านบาทรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
ครับวันนี้ผมคุณเป๊กกี้และน้องแก้วตาขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ไม่เป็นไรนะลูก

ตามเป้าหมายที่หนูอยากได้

แต่ว่าหนูก็จะเอาเงินรางวัลที่ได้

หนูจะดูแลพ่อให้ดีที่สุดค่ะ
ใครที่อยู่แถวๆบ้านหนูแล้วอยากมาแวะใช้บริการที่บ้านหนู

พ่อหนูอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นโรคความดันเบาหวานและโรคเกาค่ะ
แม่อายุห้าสิบเป็นโรคหอบหืด
หายใจไม่ค่อยสะดวกแพ้ฝุ่น
ต้องไปฉีดยาที่โรงพยาบาลเข็มละ

อายุ สิบเก้า ปี เป็นโรคลิ้มเลือดในสมองค่ะ
ก็จะมีอาการชักมือหงิกปากเบี้ยวอย่างนี้ค่ะ
ช่วงที่พี่โอไม่สบายใช้เงินรักษาไปสองหมื่นบาท
เงินจำนวนนี้เยอะมากค่ะสำหรับครอบครัวหนู
สงสารแม่ค่ะเพราะแม่ทำงานคนเดียว